สามวาระรวดในวันเดียวนี่มันทำได้อยู่แล้ว มันก็สี่สิบสี่
ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยที่ออกมาเนี่ย ดูออกมาบ่อยนะฮะ
มสี่สิบสี่ระยะหลังๆเนี่ย ผมขอหมายเหตุไว้หน่อย มันมีอะไรน่าสงสัยอะ